มาคือมาค่ะคุณผู้ชมมาแล้วนะคะเลขธูปแม่น้ำหนึ่งมาตามนัดนะคะเมื่อวานนี้สุดท้ายแล้วจุดนะคะเลขรัฐบาลไทยนะคะเออนะคะเมื่อวานจุดค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแม่น้ำหนึ่งเนี่ยโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะโหมโรงตั้งแต่เช้าเลยเรียกแขกก่อนเลยเก้าโมงนะคะนัดเลยบอกวันนี้จะจุดนะคะรัฐบาลไทยสองทุ่มครึ่งแล้วเมื่อคืนก็จุดจริงๆด้วยจุดจริงๆด้วยนะจ๊ะอ่าแม่น้ำหนึ่งอวย

แต่แบบแม่น้ำหนึ่งเมื่อไหร่จะจุดอะถาม ก็เลยถามไปในคอมเมนต์บอกเมื่อเมื่อเมื่อไหร่จะจุดเมื่อไหร่จะจุดแม่น้ำหนึ่งตอบว่าไงเชิญฟังค่ะ อืม ใครรอทูปปู่รัฐบาลไทยใครรอทูปปู่รัฐบาลไทย
มากๆเลยค่ะพี่อุไร ใครรอทูปปู่รัฐบาลไทย หนึ่งจะไลฟ์แจกวันที่สิบห้านะคะแต่หนึ่งจะลงกลุ่มให้สมาชิกก่อนวันนี้นะคะ แปลว่าอะไร แม่น้ำหนึ่งใจแทบสลายเลยรู้ไหมคนที่เข้าไปดูอะคืออย่างนี้พี่ต้น คือแม่ ฮะ
น้ำหนุ่มเนี่ยเขามีกลุ่มที่เสียเงินกลุ่มลับของเขาเขาจุดจริงนะเมื่อคืนเนี่ยแต่ไอ้เลขนั้นจะไปปรากฏ
เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มที่จ่ายเงิน อ๋อถ้าเป็นกลุ่มถึงจะได้ดูวันวันเดียวกันเลยเหรอ ถ้าเมื่อคืนพี่ต้นดูเขาไลฟ์สดนะแล้ว
ต้นไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะพี่ต้นไม่ได้เลขนะจ๊ะ

รูปที่เราเห็น เออ ก็นี่ไงทูบไง คนในกลุ่ม มาให้ คนในกลุ่ม

เราต้องไปเอาล้วงข้อมูลมาให้ได้แน่นอนนะคะ
การันตีว่าถ้าเกิดว่าดูข่าวเช้าหัวเขียว

ได้เลขแล้วก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่
คือถ้าเกิดว่าซื้อช้าเลขมันจะหมดไง